ทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียมีเจ็ดคะแนนเท่ากันก็การันตีเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศอิหร่านในปีหน้าไปแล้ว
ครึ่งแรกไทยเล่นเด็ดขาดนะครับออกนำไป สี่หนึ่ง จากจุตินันท์รักษาทรัพย์นาทีที่สอง
แล้วก็มูฮัมหมัดริสกี้ทำเข้าประตูตัวเองครับนาทีที่สี่จรุนศักดิ์หมื่นเที่ยงยิงสองลูกนะครับนาทีสิบสี่แล้วก็สิบแปด
ส่วนอินโดนั้นได้ประตูจากมูฮัมหมัดซานจาย่านาที สิบสี่ แต่ท้ายครึ่งแรกครับปิยวัฒน์เพชรน้อยของไทยโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออก
แล้วก็ครึ่งหลังครับอินโดได้หนึ่งลูกจากมูฮัมหมัด ชาฟูล่าจบเกมไทยชนะนะครับ สี่สอง คว้าอันดับหนึ่งในโซนอาเซียนมีสิบคะแนนจากสี่นัดส่วนอินโดนั้นจบที่สามมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ
ส่วนอีกหนึ่ง คู่ครับเวียดนาม ชนะ มาเลเซียสอง หนึ่งทำให้เวียดนามเนี่ยมีแปด คะแนน นะครับจบ ที่สองโซนอาเซียนเป็น หนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเวอร์ตันนะครับเปิด ยาว ขึ้นมาครับ เข้าบอลลงได้สวยแล้วมีโอกาสยิงอู้เรียบร้อยเลยครับหนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ครับ
มาดูผลการแบ่งโถนะครับของรายการนี้กันหน่อยครับจัดตามผลงานในปี สองพันสิบเจ็ด โถหนึ่งทีมวางมีอิหร่านเจ้าภาพอิรักไทยแล้วก็ญี่ปุ่น
โถสองครับโซนอาเซียนแล้วก็ตะวันตกนะครับอินโดเวียดนามเลบานอนบาเรนหรือว่าซาอุดิอาระเบียครับ
โถที่สามโซนกลางแล้วก็โซนตะวันออกมีทาจิกิสถานคีร์กิสถานนะครับอัฟกานิสถานแล้วก็ไต้หวันครับ